ตามความคืบหน้าให้ต่อค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ยิงกันกลางเมืองในพื้นที่ของสนพญาไทย ที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่ม ครับ
กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มเจ้าถิ่นกลุ่มโต๊ะสนุกเกอร์
กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ต่างถิ่นเข้ามาแล้วก็มามีเรื่องมีราวกัน
เรื่องต้นเหมือนกับว่าจะมีการไปวางโพยบอลในโต๊ะสนุกเกอร์
แล้วเขาก็ไม่ยอมไม่พอใจกันก็เลยเนี่ยค่ะยิงกันแล้วก็เป็นอาวุธแบบสงคราม
อาวุธปืนสงครามด้วยนะคะเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยมีการควบคุมตัว
ผู้ที่ร่วมก่อเหตุกันได้แล้วบางส่วนแล้วก็มีการออกหมายจับบางส่วนนะคะ
คนที่มีการควบคุมตัวได้ก็ต้องมีการไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
หนึ่งในนั้นคือหัวโจกเลยคุณผู้ชมนายปรีชาศักดิ์อุดมภัยศาลหรือตั้มนะคะ
เขาบอกว่าเขาอ้างว่าอีกฝ่ายเป็นคนเปิดฉากยิงก่อนแต่ก็ควบคุมตัวได้แล้ว
ก็นำตัวไปทำแผนนายปรีชาหรือตั้มเนี่ยเป็นฝั่งต่างถิ่นนะคะ
ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะว่าได้ใช้ปืนกราดยิงคู่อรินะคะ
จนมีนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเสียชีวิตไปแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกสี่คน
แต่ว่าสองในสี่ที่บาดเจ็บก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ร่วมก่อเหตุด้วย
ไปชี้แปดจุดหลักๆอะค่ะคือที่โต๊ะสนุกเกอร์ที่ทั้งสองกลุ่มทะเลาะวิวาทกัน
บริเวณร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้ใกล้เส้นทางผ่านไปบ้านของนายพรเทพพุ่มพวง
หรือเพชรและบริเวณบ้านในเพชรนะคะนายพรเทพเนี่ยเป็นเจ้าของปืนอากานะคะ
ค่ะพลตำรวจรีคชาธาตุศาสตร์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาให้การว่าสองกลุ่มมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะ
แล้วก็อ้างว่านายเพชรมาหาเรื่องก่อนแล้วก็มีปากเสียงกัน
ในตั้มหรือนายปรีชาที่นำตัวไปทำแผนเนี่ยนะคะก็เลยไปหยิบปืนที่ซ่อนเอาไว้ใต้ต้นโพ
แล้วก็เดินไปหาในเพชรที่บ้าน แต่ถูกกลุ่มในเพชร ยิงสวนออกมาคือยิงออกมาจากบ้าน
ตัวเองก็เลยหนีไปทางด้านหลัง แล้วก็มารู้ว่ากระสุนปืนไปโดนคนสัญชาติลาวได้รับบาดเจ็บ ครับ
ส่วนสาเหตุที่ตั้มมอบตัวกับตำรวจเพราะบอกว่าตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์ใจไม่ได้เริ่มก่อเหตุก่อน
ส่วนผู้ต้องหาอีกสี่คนที่เดินทางเข้ามอบตัวช่วงดึกเมื่อวานนี้นะคะปฏิเสธบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในเพชรเนี่ยเป็นผู้ต้องหาที่บาดเจ็บนะคะแล้วก็ตอนนี้มีการตรวจสอบประวัติในเพชร
บำเพ็ญพุ่มพวงพ่อของในเพชรเนี่ยค่ะที่บอกว่าเป็นเจ้าของปืนเนี่ยนะ
แล้วก็เขาบอกว่ามีประวัติก่อเหตุฆ่าผู้อื่นใน
โทษจำคุกห้าปี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ก่อเหตุทำร้ายผู้อื่นนะคะ
ประวัติก่อเหตุคือหลายคดีเลยนะคะ
เขาก็ไปลักษณะไป ไปหาเรื่องก่อนในฐานะที่เจ้า
ลักษณะนั้นนะครับตามคำให้การของของนายนายตั้มนะฮะ
นะครับ ก่อนหน้านี้เขาบอกไหมคะว่าเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน ก็มีการแบบไป อ่า
กระทบกระทั่งกันเล็กน้อยมาเรื่อยนะครับก็สะสมมา
ประเด็นที่เขาต้องการที่จะคุยตกลงกันตกลงเป็นเรื่องอะไรแน่ ก็
ตกลงว่าอย่ามายุ่งกันนะครับอย่ามายุ่งกันที่เนี่ยที่ที่โต๊ะเนี่ยนะครับ
ไม่ได้ขัดผลประโยชน์เรื่องการดูแลธุรกิจ อ๋อไม่ได้มีครับ
เพราะว่าเขาทำโต๊ะฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ทำโต๊ะ

โต๊ะนี้เป็นของลูกพี่ของตั้มอีกทีหนึ่งชื่อนายเบิร์ตอะ

แล้วคนชื่อม็อกนี่เขาเป็นเด็กพื้นที่ที่นี่
ม็อกนี่คือพ่อของนายเพชรเป็นคนพื้นที่ที่นี่อยู่แล้วฮะ
ท่านครับปืนของไอ้ตั้มนี่มันเอามาจากไหน
สอบถามแล้วเขาบอกเขาซื้อมานานแล้ว
ตัวละครมันเยอะเหลือเกินคดีนี้ในม็อกก็คือนายบำเพ็ญที่หลบหนีไปนะในเพชรก็ถูกยิงบาดเจ็บอยู่
แต่ในตั้มที่ดูแลโต๊ะสนุกเนี่ยที่ว่าตามไปหาเรื่องในเพชรที่บ้าน
บอกว่าในเพชรมาหาเรื่องเขาก่อนแล้วหนีกลับบ้านไปเนี่ย
บอกว่ามามอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ถ้าเขาไม่ยิงสวนกลับมาแล้วไล่ยิงกันเนี่ย
ตัวเองจะยิงใส่เขาก่อนหรือเปล่านี่ยังไม่รู้เลยนะ
จากการตรวจสอบกระสุนปืนที่ใช้ยิงนักท่องเที่ยวชาวอินเดียจนเสียชีวิต
แพทย์สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
เรื่องต้นเป็นกระสุนปืนแรงดันต่ำนะฮะ
ก็ไม่น่าจะใช่กระสุนที่ออกมาจากอาวุธสงคราม
เดี๋ยวต้องไปดูว่าออกมาจากอาวุธของคนไหนนะครับ
หลังการทำแผนตำรวจคุมตัวนายปรีชาหรือว่านายตั้ม
นายประมุกจันเสนานนท์หรือในเบิร์ต
นายสมชายแทร่ปังหรือในปัง
นายทัชกรพรพักดีหรือในบู
และนายพิรมเวศอภินรชาติหรือในหนึ่ง
ขออำนาจสารอาญาฝากขังผลัดแรกสามข้อหาด้วยกันนะครับ
ก็คือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
แล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
ส่วนเรื่องนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเสียชีวิตเนี่ย
ต้องรอดูกระสุนก่อนว่ามาจากใครมาจากฝั่งไหน
จะแจ้งข้อหาเรื่องฆ่าคนตายกับฝั่งนั้นหรือว่าคนนั้นนะครับ
ช่วงเช้าวันนี้ชุดสืบสวนตำรวจนครบาน
แล้วก็สนพญาไทยกว่าร้อยนาย
แบ่งกำลังออกเป็นสิบสองชุด
บุกเข้าไปตรวจค้นพื้นที่สิบสองกลุ่ม
เป้าหมายที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุยกพวกทะเลาะวิวาสกราดยิงกันนะครับ
โดยแบ่งพื้นที่เป็นย่ามประตูน้ำห้าจุด
ย่านฝั่งธนบุรีอีกเจ็ดจุด

ห้องพักในชั้นเจ็ดของแมนชั่นแห่งหนึ่ง
ใกล้เคียงกับตลาดธรรมโรธพินิษฐ์ย่านประตูน้ำ
เป็นห้องของนายขวัญทองดีหรือนายโจ้

ก็ไปเจอแต่ภรรยากับลูกชายแล้วก็ลูกสาวนะ

พลตมตรีเสนิทสำรานสำรวจกิจ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งบอกว่า
หมายที่ต้องการก็คือตัวคนร้ายที่ยังหลบหนี
รวมถึงเรื่องของปืนแล้วก็เสื้อผ้า
หรือเครื่องใช้ที่คนร้ายใช้ขณะก่อเหตุด้วย
ทั้งสิบสองจุดที่ตำรวจเข้าตรวจค้น
เกี่ยวข้องกับตัวคนร้ายอย่างชัดเจน
คาดว่าจะมีอาวุธหรือวัตถุพยานที่หลงเหลืออยู่
เพื่อนำมาประกอบสำนวนในการดำเนินคดี
ส่วนภรรยาของในขวัญเนี่ยนะคะ

ก็รับจ้างเก็บค่าเช่าที่ในนามของเจ๊หมวยประตูน้ำ
ปกติในขวัญสามีก็ไม่ได้มีพฤติกรรมก้าวร้าว
บอกแบบนี้นะคะก็เลยไม่คิดว่าจะเป็นคนก่อเหตุ
ช่วงที่เกิดเหตุได้พาลูกชายไปเที่ยวเพราะว่าเป็นวันหยุด
หลังจากนั้นในขวัญก็ไม่ติดต่อมาอีกเลย

ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนรู้เห็นนะ
ภรรยาบอกว่าตัวเองไม่ได้รู้เห็นพฤติกรรมของสามีนะคะ
รวมถึงสามีเองเนี่ยไม่เคยเอาปืนมาเก็บไว้ที่ห้องด้วย
ตุนะคะก็มีอยู่สองสามชุด จากการสอบสวนเนี่ยทั้งสองกลุ่มเขามีสมาชิกรวมกันที่ก่อเหตุ ยี่สิบห้า คน ตัวละครมาเลยเยอะหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้ออกหมายจับไปแล้วสิบเอ็ดคน
ในสิบเอ็ดคนมอบตัวแล้ว
ส่วนอีกสิบสี่คนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับค่ะ
อ่า เนี่ยนะจุดจบของนักเลงทั้งหลายนะ ค่ะ
คุมโต๊ะสนุกคุมบ่อนคุมพื้นที่
สุดท้ายเนี่ยถ้าไม่ตายก็ต้องถูกไล่จับแบบนี้นะครับ